มาต่อนี่ด้วยแล้วกันหน่อยนะคะเรื่องความรักค่ะ
เรื่องความรักจะว่าไปมันก็เป็นเรื่องของคนสองคน

เออพอเป็นบุคคลสาธารณะปั๊บนะคะ
แฟนคลับก็เลยสนใจมากกว่าคนอื่นซะหน่อยค่ะ
ดูอย่างความรักของคู่กันกับมารีนะคะ
แม้จะไม่ฟันทงว่าเลิกหรือว่าไม่เลิกเนี่ย

ก็ยังกระพือแบบพึบไม่หยุดเลยคุณผู้ชม

เมาส์ลอยว่าที่มีปัญหาอยู่เนี่ย

แถมยังเจ๊ไปคบผู้หญิงคนอื่นซะอย่างนั้น
งานนี้ไม่ต้องรอถามจากปากใครนะคะ
เพราะว่าสาวมารีมาเองเลยจ้ะ
โพสต์ชี้แจงผ่านไอจีของเธอแบบชัดเจนสุด

ไม่มีมือที่สามไม่มีผู้หญิงอีกคน
ทุกครั้งที่เจอครอบครัวของกันอบอุ่นเสมอ

ครอบครัวนี้มีแต่ความอบอุ่น
พ่อแม่ทุกคนรักลูกลูกทุกคนรักพ่อแม่
ไม่มีใครหวังร้ายต่อใคร
แล้วคุณผู้ชมค่ะมาดูประโยคลงท้ายกันหน่อยนะคะ

มันไม่มีผลดีอะไรต่อใคร
อยากให้กำลังใจใครก็ให้ได้
แต่การทำให้คนหนึ่งหมดกำลังใจ
ไม่ได้ช่วยสร้างกำลังใจให้อีกคน
ในคอมเมนต์ค่ะก็มีเพื่อนในวงการเข้ามา
ให้กำลังใจมารีกันเยอะมากเลย

ที่ชื่นชมความแมนของมารีนะ
ที่ออกมาปกป้องครอบครัวของกันนพัฒน์ด้วยค่ะ
อันนี้ว่ามารีเขาเห็นว่าอะไรมันไม่เป็นความจริง
เขาก็เลยขอพูดขอแก้ข่าวสักหน่อยแบบนี้
ถูกต้องนะคะก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้แล้วกัน
ไม่รู้ว่าตกลงแล้วเนี่ยเรื่องราวความสัมพันธ์มันเป็นยังไง
แต่ว่ามารีก็ออกมาเคลียร์ชัดไปแล้วนะแต่ว่า